ไปดูต่อกันที่นักรีวิวกันหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้หลากหลายคนเปลี่ยนอาชีพตัวเองมาช่วยเหลือพ่อคงพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะคะ
อย่างล่าสุดพี่ลูกตาลชะโลมจิตนางไม่ได้ขายอะไรของตัวเองหรอก
แต่ว่ามีของคนอื่นของคุณลาล่าลูลูเขาขายน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าจะรีวิวยังไงอะโอ้โหตายแล้วแม่
อันไหนจะแซ่บกว่ากัน ก็เลยตำส้มตำโชว์ซะเลยค่ะ
ตำส้มตำสู้โควิดเพื่อรีวิวปลาร้าสุดแซ่บของลาล่าลูลู
ชาวเน็ตเห็นปุ๊บก็เข้าไปคอมเมนต์แซวกันขำนะคะ
บอกว่าเห็นแล้วอยากกินแม่ค้ามากกว่าปลาร้าอีก
งานนี้พี่ลูกตาลบอกว่าจริงนะตั้งใจจะขำตลกกันไป

แล้วก็เท่าที่ดูคอมเมนต์มายังไม่มีใครเข้ามาเม้นต์แนวหื่นกามนะ
หรือว่ามามองเขาว่าเป็นสาวเอวีแต่อย่างใดจ้ะ

สาวสวยนักตำบักหุ่งหน่อยจ้า
เขาก็บอกว่าเอออยากกินคนตำมากกว่า อัด
ส่วนเรื่องธุรกิจฟิสเน็ตค่ะพี่ลูกตาลเปิดใจเลยว่าแน่นอนปิดยาวได้รับผลกระทบเต็มๆนะคะ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าของสถานที่เนี่ยไม่ยอมลดค่าเช่าให้ด้วยแล้วก็ยังต้องจ่ายเงินพนักงานครึ่งหนึ่งอีก
แต่ก็ทำใจพร้อมสู้ค่ะรวมไปถึงคดีฟ้องร้องกับเจ้าของร้านเพชรที่โดนพิษโควิดก็ต้องเลื่อนไปพิจารณาคดีปลายปีเลยล่ะค่ะ ลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ได้ส่งจดหมายไปเหมือนกันแต่ยังก็ตอบรับมาว่าไม่มีนโยบายลดนะคะศาลก็เลื่อนไปเกือบจะสิ้นปีเลยค่ะนานเลยค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็ ก็ยังสู้ต่อไปเหมือนเดิม

หลังจากหมดโควิดก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเป็นกำลังใจกับพี่ลูกตาลด้วยนะคะ